สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
แสงแดดจากดวงอาทิตย์มีทั้งคุณและโทษนะคะ
ถ้าเกิดมองออกไปแสงแดดเปรี้ยงแล้วออกไปอยู่กลางแจ้งเนี่ย
อาจจะเป็นลมแดดได้นั่นก็คือภาวะที่ร่างกาย
มีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบจุดห้า องศานะคะ
ส่งผลต่อระบบประสาทและหัวใจ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล
แล้วก็จิบน้ำบ่อยเพื่อสุขภาพนะคะ
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันค่ะ
แต่ละภาคช่วงนี้ร้อนจัดเลยค่ะ

ที่มีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศา
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองบางแห่งนะคะ
ส่วนภาคอีสานอากาศร้อนเช่นเดียวกันค่ะ
อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเช่นเดียวกัน
ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศคล้ายคลึงกันนะคะ
อากาศร้อนจัดและมีฝนฟ้าขนองในบางพื้นที่ค่ะ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่

มีฝนตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
เพราะฉะนั้นต้องระวังพายุฝนกันด้วยค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
เราไปดูภาพของพายุที่พัดเข้าถล่มเมืองเฮ็ก

จนคลื่นเนี่ยตีเป็นฟองขาวนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว ห้า ศพนะคะ
นอกจากนี้ยังต้องคอยเฝ้าระวังไปต่ออีกทั้งอาทิตย์เลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้